สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้ศุกร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้ากรณีที่
หญิงสาวคนหนึ่งขับรถกระบะไปติดค้างอยู่กลางอุโมง

แล้วก็ถูกน้ำท่วมอุโมงจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้มีการตรวจสอบของสำนักงานเขตประเวศนะครับ
พบว่าน้ำที่ซึมเข้ามาในอุโมงนั้นมีอยู่ตลอดเวลานะครับ
ส่วนวันเกิดเหตุเครื่องสูบน้ำไม่ได้เสียนะครับ

อุโมงค์ของหมู่บ้านย่านประเวศยังคงถูกกั้นพื้นที่
และปิดตายห้ามใช้สัญจรจนกว่าจะมีความชัดเจน
ถึงสาเหตุที่น้ำท่วมในอุโมงสูงกว่า สาม เมตร
แม้สถานการณ์น้ำในอุโมงค์ได้ลดลง
แต่ทางสำนักงานเขตประเวศยังไม่สามารถหาคำตอบได้
ว่าน้ำที่ท่วมในอุโมงค์มาจากจุดไหน
เพราะลักษณะน้ำมีกลิ่นเหม็นและสีดำคล้ำ
ซึ่งนี่ไม่น่าใช่น้ำที่มาจากน้ำฝน
จากการสังเกตการณ์ของทางทีมข่าวในวันนี้พบว่า
ที่กำแพงของอุโมงค์มีคลื่นใต้น้ำ
ลักษณะเหมือนกับน้ำผุดเข้ามาภายในอุโมงค์
จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าน้ำจากถังพักของหมู่บ้านเกิดชำรุด
และกระแสน้ำย้อนกลับเข้าอุโมง
แต่ข้อมูลนี้กลับยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุที่เกิดขึ้นได้
น้ำมีลักษณะเน่าเหม็น สีดำ
เรากำลังจะดูเจาะลึกลงไปอีกทีว่าตรงนี้มันมีท่อ

อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีท่อปรับปลาหรือไม่
หรือมี แหล่งน้ำใต้ดินตรงไหนนะครับ
หรือมีการลั่วจากระบบอะไรที่สามารถที่จะดึงน้ำจากตรงอื่นเนี่ย
เข้ามาได้เยอะขนาดนั้นนะครับ

น้ำไหลเข้ามาตรงนี้เองได้ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย
เดี๋ยวผมผมขอเวลาตรวจสอบ

ที่เหลือก็จะรอดูแบบนะครับ
จากข้อมูลเชิงลึกของบ่อพักน้ำด้านข้างอุโมงค์
พบว่ามีขนาดความลึก สิบ เมตร

บ่อพักน้ำนี้จุดน้ำได้เพียงสามร้อยลูกบาทเมตร
แต่มวลน้ำในอุโมงกลับมีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตร

น้ำในบ่อพักไม่ใช่ประเด็นหลักของการเกิดเหตุในครั้งนี้

ถ้าเต็มบ่อจริงๆมันก็ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าลูกบาศก์เมตรนะฮะ

ก็ไม่น่ามีผลถึงขนาดนั้นนะฮะ

รวมกันแล้วดูซิว่ามันจะมีความเป็นไปได้แค่ไหน

ดูแล้วการสูบน้ำนั้นคงไม่ได้ผลนะครับ

แล้วก็ ปัดปัญหาเรื่องระบบไฟที่จะเกิดความเสียหายเพราะน้ำเข้ามานะฮะ
ก็เลยเป็นการบริหารจัดการที่คิดว่าตัวเองจะปิด

ก็เลยตัดน้ำตัดตัดระบบสูบนะครับ
เพื่อที่จะอาจจะพักระบบเครื่องแล้วก็ค่อยมาหาทางสูบใหม่
ส่วนการตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องสูบน้ำเสียจนเป็นเหตุให้น้ำท่วมอุโมงค์
วันนี้รปภของหมู่บ้านยืนยันว่าเครื่องสูบน้ำไม่ได้ชำรุด
และยังคงทำงานได้ตามปกติ
แต่ที่ต้องตัดไฟเพราะเป็นคำสั่งของทางหมู่บ้าน
ขณะที่ลูกบ้านรายหนึ่งให้ข้อมูลที่น่าสนใจ
คืออุโมงนี้มีน้ำท่วมก่อนหน้านี้มานานแล้ว
แต่ระดับน้ำอยู่เพียงแค่ระดับหน้าแข้ง
และรถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้

ไม่เสียนะครับเขามันมีการตรวจสอบนะช่วงกลางคืน

ซ่อมบำรุงเขาก็มาตรวจสอบว่าใช้ได้
แล้วเช้ามานี่เขาเอาคนข้างนอกมาตรวจสอบอีก

อย่างมากก็แค่ปิ่มแค่หัวเข่าอย่างนั้นนะ

นี่อยู่มาเกือบจะสิบปีแล้วนะ ไม่เคยอะ เป็นสิบปีก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ เออเออเออแล้วคือ วันนั้นฝนตกไหมครับ?
มันตกฉุยแหละไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ปกติฝนตกมันก็ไม่ไม่มิด

แม้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องมูลเหตุ

แต่อาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
เลยเกิดทำให้ผู้ตายขับรถไปประสบเหตุ
ส่วนการออกแบบโครงสร้างอุโมงและการแก้ไข
นิติกรหมู่บ้านยืนยันกับสำนักงานเขตประเวศ
ว่าพร้อมชี้แจงเรื่องทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้า
ปริศนาน้ำผุดในอุโมงค์จนเป็นเหตุให้หญิงสาวเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่
ทั้งๆที่เส้นทางแห่งนี้เป็นถนนที่ส่งเธอกลับบ้านทุกวัน
และเชื่อว่าในเร็ววันนี้ปริศนาจะถูกคลี่คลาย
กฤษดาวินถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน